ในเมื่อประชาชนคนภูเก็ตสงสัยเราก็ตรวจสอบให้นะคะ
เมื่อวานนี้เรามีการนำเสนอคลิปหนึ่งค่ะ
แล้วลักษณะการตั้งคำถามของคลิปนี้ของผู้โพสต์เนี่ยนะคะ
ผู้โพสต์บอกว่าเอ๊ะนี่มันด่านตรวจเคอร์ฟิลล
ทำไมมีแต่แมวกับพัดลมแล้วเจ้าหน้าที่หายไปไหนหมดนะคะ
ล่าสุดเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา

ด่านตรวจคัดกรองจุดหน้าวัดโคสิตวิหารถนนเทพกษัตรีอำเภอเมืองภูเก็ต
คุณผู้ชมเราได้คำตอบมาแล้วนะคะคำตอบว่าไงเดี๋ยวว่ากัน
แต่เอาล่ะตอนที่เราลงไปนะไปพบกับนายอำเภอเมืองภูเก็ต
ชื่อว่านายอนุภาพรอดขวัญยอดระบำ
ไปพบกับนางสาวสมใจสุวรรณสุภพนานายกเทศมนตรีนครภูเก็ต
พบกับพันธุ์ตำรวจเอกธีรวัตรเลี่ยมสุวรรณ

ทั้งหมดค่ะเป็นบุคคลสำคัญทั้งสิ้น
ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมประจำด่านเป็นด่านคัดกรองนะคะ
เพื่อสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
ที่อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติงาน
ทีนี้พอเจอแล้วเอาล่ะได้ทีเดินปรีไปเลยค่ะ
ไปถามในอำเภอเมืองภูเก็ตว่าท่านเห็นคลิปนั้นหรือยัง
ท่านชี้แจงนะคะบอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยผู้โพสต์คลิป
อาจจะไม่เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
ในการตั้งด่านตรวจคัดกรองเพราะคลิปที่ปรากฏ
คำตอบได้แล้วค่ะคลิปที่ปรากฏเนี่ย
มันเป็นคลิปของด่านตรวจคัดกรอง
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ไม่ใช่ด่านเคอร์ฟิลล์ ไม่ใช่ด่านเคอร์ฟิลล์นะคะ
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เขาทำงานคุณนึกออกไหม
อำเภอบอกว่าเจ้าหน้าที่อาสาสมัครประจำด่านตรวจ
ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำเท่านั้น
ด่านตรวจคัดกรองโรคนะ แล้วก็พอถึงเวลาเคอร์ฟิว อ่าอ่า
คือตั้งแต่สี่ทุ่มยันตีสี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของสายตรวจ
ของตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองและอาสาสมัครออกตระเวน
ใช้คำว่าออกตระเวนตรวจพื้นที่
เพื่อไปจับกลุ่มผู้ฝ่าฟื้นเคอร์ฟิลล์ ก็เลยไม่อยู่
ก็เลยไม่ได้อยู่และที่สำคัญคือด่านที่ชาวภูเก็ตเนี่ย
ที่ชาวภูเก็ตเนี่ยนะคะแชร์คลิปเนี่ยคือมันไม่ใช่ไม่ใช่นึกออกไหมไม่ใช่ด่านเคอร์ฟิว
อันนี้คือได้คำตอบแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงในอำเภอเมืองภูเก็ตหน่อยค่ะ
อาจจะมีบุคคลบางท่านที่ ยังไม่เข้าใจ
การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ประจำด่านรอยต่อ
ประจำด่านจุดคัดกรองนะครับ ก็ ไม่ต้องอยู่ในช่วงเวลา
เคอร์ฟิวดังกล่าว เนื่องจาก ห้ามบุคคลออกจากเคหสถาน
ก็จะแทบจะไม่มีบุคคลออกจากเคหสถานจากบ้านเรือนเลย

ทีนี้ถามอีกหนึ่งคนค่ะนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตบอกว่า
คือในส่วนที่เมืองภูเก็ตมีการตั้ง
แต่งตั้งเจ้าหน้าที่เทศบาลจำนวนสามจุด
เพื่อคอยทำหน้าที่เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยค่ะ
ซึ่งจะมีอยู่สามจุดก็คือจุดคัดกรองที่ตรง
แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดคัดกรองที่
ศูนย์จากคนถนนเปลี่ยน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ศูนย์จุดคัดกรองที่ถนนวิชิตนะคะ
ซึ่งเราก็ได้ระดมนะคะทาง เจ้าหน้าที่ของเทศบาลร่วมร่วมกับอปพร.
แล้วก็ในการทำงานก็จะบูรณาการรวมทั้งอศแล้วก็เทศกิจค่ะ

ส่วนผู้กำกับสภเมืองภูเก็ตนะคะบอกว่าทางสภเมืองภูเก็ตเนี่ยทำงานร่วมกับอำเภอเมือง
แล้วก็เทศบาลนครภูเก็ตเพื่อควบคุมตรวจคัดกรอง
ซึ่งหลังจากเวลาสี่ทุ่มก็จะมีชุดเคลื่อนที่เร็วออก
ตรวจคนที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโดยมีการจับกุมอย่างเฉียบขาดมาโดยตลอด
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะตอบคำถามค่ะ ค่ะ